อย่างที่ทราบกันค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ตอนนี้โอ้โหหนักหนาสาหัสมากนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะคุณแมททิวดีนอย่างที่ได้ทราบกันนะคะ
ก็ออกมายอมรับนะคะว่าติดเชื้อแล้วก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะ
ผลการตรวจของภรรยาค่ะของคุณลีเดียสลันรัฐนะคะ
ก็พบว่าเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าค่ะ
นะคะก็เพิ่มมาอีกหนึ่งรายนั่นเองค่ะ
โดยคุณลีเดียนะคะเผยถึงสาเหตุนะคะ
ว่าน่าจะติดมาจากสามีคุณแมททิวนั่นเองค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้านค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะลูกยังอาการปกติอยู่แข็งแรงดีนะคะ

คือน้องดีแลนด์ลูกชายนะคะก็ตรวจแล้วนะคะ
ก็คือผลเป็นลบนะคะก็ยังไม่มีเชื้อโควิดนั่นเอง
แต่ว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยค่ะเนื่องจากเล็กมากนะคะ
ก็แพทย์ให้เฝ้าดูอาการดีกว่าค่ะ

ต้องตั้งสติให้ดีนะคะในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ค่ะ

สิ่งที่ยากที่สุดคือการร่ำลาครอบครัวเล็กลูกค่ะ
ต้องให้ลูกอยู่โดยลำพังไม่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
และเจ้าตัวหวังว่าเดมี่จะไม่ลืมแน่นอนนะคะ
ว่าคุณพ่อคุณแม่ยังห่วงใยอยู่นะคะ
หวังว่าดีแลนด์ลูกชายจะไม่โกรธด้วยนะคะ
จู่คุณพ่อคุณแม่หายไปไหนค่ะ
เดี๋ยวทั้งสองจะกลับมาแน่นอนห้ามลูกร้องไห้
เพราะน้ำตาอาจจะมีไวรัสก็ได้

คุณแม่เนี่ยโพสต์บอกว่าคือเสียใจมากเจ็บปวดหัวใจมาก

เพราะว่ากลัวว่าในน้ำตาเนี่ยจะมีไวรัส
คือความเป็นห่วงนะคะมันมีทุกจุดทุกอนูจริงค่ะ
เอาล่ะบันเทิงไทยรัฐของเราก็พาคุณผู้ชม

สถานที่ที่ลิเดียไปก่อนที่จะมีอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ

ก็คือวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย

เกาะกูดจังหวัดตราดไปกันเป็นครอบครัวเลยแบบนี้นะคะ
แล้ววันที่สี่มีนาคมค่ะก็มีการโพสต์ภาพที่

ลูกซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นขี่รถในหมู่บ้านในหมู่บ้านที่อาศัยอยู่นั่นเอง
ส่วนวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะก็ไปออกกำลังกายกับโค้ชสาวคนหนึ่งที่ค่ายมวยของตัวเอง
ค่ายมวยของคุณแมททิวเนี่ยค่ายคงสิทธานี่แหละ

แถวบ้านเลยส่วนวันที่เก้ามีนาคมก็โพสต์คลิปออกกำลังกายที่สถานที่แห่งหนึ่ง

วันที่สิบมีนาคมลิเดียกับครอบครัวเนี่ยค่ะ
ก็ไปอัดรายการสามแซ่บที่ค่ายมวยคงสิทธา
พร้อมกับพี่ม้าออนภาแล้วก็พี่กะละแมด้วย
ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ตรวจแล้วก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านอีกสิบสี่วันเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะลิเดียก็ไปต่อยมวยกับแมททิวที่ค่ายมวยคงสิทธาแบบนี้
ภาพที่เราเห็นคือภาพนี้นะ
มีนาคมทราบผลเลยว่าแมททิวคุณสามีเนี่ยติดไวรัสโควิด สิบเก้า
ซึ่งก็เลยทำให้ลิเดียเองเนี่ยต้องไปตรวจร่างกายเพื่อพบเชื้อด้วยนะคะ
ส่วนวันที่ สิบหก มีนาช่วงสายก็คือเธอก็ออกมาประกาศว่าเธอเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกับสามีของเธอ
ซึ่งก็ต้องแยกจากลูกน้อยทั้งสองคนไปนะ
ส่วนคนบันเทิงนะคะที่ใกล้ชิดกับลีเดียในช่วงที่คาดว่าเธอได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็เท่าที่เราดูจากเมื่อสักครู่นะคะก็น่าจะเป็นพี่ม้าออนภานะคะแล้วก็พี่กาละแมนะคะ
ซึ่งเป็นพิธีกรในวันที่ สิบ มีนาคม ซึ่งเดินทางไปบันทึกรายการสามแซบนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกไปตรวจผลแล้วนะคะ
ทั้งพี่ม้าแล้วก็พี่แมร์ก็คือผลเป็นลบ

ก็ยังเป็นอีกกลุ่มนึงที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ

อย่างที่รายงานไปนะคะน้องทั้งสองคนนะคะอาการก็ยังปกติอยู่นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของครอบครัวซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนั่นเองนะคะ
ส่วนผู้จัดการส่วนตัวทั้งของทั้งสองท่านนะคะก็ไปตรวจแล้วนะคะผลเป็นลบนั่นเองค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็ต้องส่งกำลังใจกันรัวเลยค่ะ
คือคนในวงการบันเทิงเองก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่แมททิวกับพี่ลีเดียเยอะ